พาไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามใหญ่กะละมัง

ราคาเจ็ดสิบบาทต่อชาม
แต่ว่าบางคนบอกแพงเฮ้ยเดี๋ยวฟังก่อน
รายได้ของเขาทั้งหมดจากการที่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เขาจะนำไปช่วยเหลือสัตว์
เลี้ยงดูสัตว์เพราะว่าเขาเปิดสวนสัตว์ขนาดย่อมใจกลางกรุง
นี้เนี่ยต้องบอกว่าอิ่มท้องแถมอิ่มบุญ
ถูกต้องแล้วติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังที่ขายอยู่ในบริเวณสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉาน
ชามเดียวอิ่มจุใจแน่นอนค่ะ
เพราะเสิร์ฟมาในชามใหญ่ไซส์พิเศษ
พร้อมเนื้อเป็ดเน้นๆ น้ำซุปกลมกล่อมชามละ เจ็ดสิบ บาท
ความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่
ไม่ใช่แค่บรรยากาศที่ร่มรื่นเขียวขจีไปด้วยแมกไม้

หรือรสชาติอร่อยเข้มข้นในชามขนาดยักษ์เท่านั้นค่ะ
แต่ผู้ที่รับประทานยังจะได้ผลบุญจากข้าวก๋วยเตี๋ยว
ที่จ่ายให้กับเจ้าของร้านในราคา เจ็ดสิบ บาทอีกด้วย
โดยรายได้ส่วนหนึ่งจะถูกนำไปเป็นค่าใช้จ่าย
ในการดูแลสวนสัตว์อาทิค่าอาหารสัตว์ค่ายา
และค่าสาธารณูปโภคต่าง
เพราะสวนสัตว์เล็กกลางกรุงแห่งนี้

ก็เพราะเจ้าของต้องการช่วยเหลือสัตว์ที่เจ็บป่วยถูกทอดทิ้ง
รวมทั้งอยากให้คนที่มาเที่ยวชม
ได้ความรู้และรักสัตว์มากขึ้น

ทีนี้พอใครไม่เอาตัวอะไรมันก็มาจบที่ผม
ตั้งสวนสัตว์เนี่ยมีคนเอาสัตว์มาให้เป็นร้อยๆตัวเลย
เพราะเขารู้ว่าเราเลี้ยงแล้วเขาก็ไม่เอาแล้ว
แล้วบางทีเขาก็ให้มาเป็นเป็นเหมือนกับของขวัญวันเปิดสวนสัตว์อย่างเงี้ย
ก้าวแรกที่เข้ามาในสวนสัตว์
นกแก้วมาคอสีสันสดใส สายพันธุ์สกาเลตสองตัวนี้
ชื่อว่าเจ้าชายกับเจ้าหญิงจะออกมาทักทายทุกคนที่มาเยือนค่ะ
บนพื้นที่ สองร้อย ตารางวา ถูกดัดแปลงให้เป็นป่าขนาดย่อม
โดยสัตว์ทุกตัวได้รับความคุ้มครอง
จากมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์แห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชินูปธรรม
เวลคามิเลียนตัวนี้กรอกตาได้ สามร้อยหกสิบ องศา จะเปลี่ยนสีไปตามอารมณ์
ลิงตัวจิ๋วคอมมอนมาโมเสสแลบลิ้นเล่นกล้อง น่ารักสุดๆค่ะ
อาศัยอยู่ในกรงที่สามารถวิ่งเล่นได้ทั่วบริเวณจนถึงบนต้นไม้

ถ้าอยากสัมผัสงูบนไพทอนทางสวนสัตว์ก็อนุญาตนะคะ
เพราะเป็นงูไม่มีพิษ โดยเจ้าหน้าที่จะให้คำแนะนำในการสัมผัสงูอย่างใกล้ชิด
ไปอีกนิดจะเจอจราเข้พันธุ์ไทยสีขาว
ไก่ฟ้าสีทองไก่ยักษ์
เต่าซูคาต้าเต่าบกที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก
และนกชาปิไหน นกพิราบที่อาศัยอยู่ตามเกาะกลางทะเลค่ะ
อีกหนึ่งขวัญใจนะคะของคนที่มาเที่ยวชมที่เพื่อนสวนสัตว์เดรัจฉานค่ะ
นั่นก็คือน้องแมวตัวนี้เองค่ะ เป็นแมวสายพันธุ์เบงกอลค่ะ
เป็นสายพันธุ์แมวป่าผสมกับแมวบ้านนะคะ
เขาจะมีลวดลายคล้ายๆกับลายเสือค่ะ
ตัวนี้จะขี้เล่นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ชอบทานเนื้อไก่เป็นอาหารโปรดค่ะ

คนรักสัตว์ที่สนใจไปเที่ยวชมสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉาน
ตั้งอยู่ที่บริเวณซอยรามอินทาห้า
เปิดตั้งแต่ สิบ โมงถึง หก โมงเย็น ปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน